อีกหนึ่งความคืบหน้าที่หลายคนติดตามกันอยู่นะคะ

อยากจะไปขอรับสืบทอดเข้ากลุ่ม
แล้วก็จะไปขอเลสข้อมือรุ่นพี่ม๖
แต่เงื่อนไขก็คือต้องถอดเสื้อ
แล้วก็ให้รุ่นพี่เนี่ยทดสอบสภาพทั้งร่างกายและจิตใจ

กระดูกหักทิ้มปอดออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมอง
จนตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่ไอซียู
ล่าสุดรุ่นพี่คนที่เป็นคนก่อเหตุ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ

กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมรับมอบสร้อยเลสข้อมือประจำโรงเรียนที่ว่านี้เนี่ย
เป็นกิจกรรมเฉพาะกลุ่มที่เขาสร้างกันขึ้นมาเอง
ไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะ

เบื้องต้นพบว่าเป็นการจับคู่ของรุ่นพี่กับรุ่นน้องเอง
ไม่มีการรุมทำร้ายแต่เป็นการกระทำแบบตัวต่อตัวนะคะ
สอบสวนมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะว่าวันที่เกิดขึ้นเนี่ยยี่สิบเก้ามิถุนายน
เด็กทุกคนนัดกันมากินหมูกระทะที่บ้านหลังเกิดเหตุในอำเภอนครชัยศรี
ทีนี้รุ่นน้องสามคนอยากได้เลสข้อมือจากรุ่นพี่
รุ่นพี่ก็เลยกำหนดเงื่อนไขมาว่าอ้าวอยากได้เลสเนี่ยต้องมานั่งทดสอบความแข็งแรงของร่างกายกับจิตใจซะหน่อยละมั้ง ค่ะ

เขาบอกว่าเอาประเพณีนี้มาจากเด็กช่าง
ทีนี้พอมาถึงรุ่นน้องที่ได้รับบาดเจ็บที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
รุ่นพี่ให้น้องคนนี้เนี่ยนั่งคุกเข่าเอามือไขว้หลัง
แล้วรุ่นพี่ที่ก่อเหตุเตะเข้าไปที่หน้าอกสารสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยสามครั้งจุกเลย
ตายนะยอดอกเนี่ยจุดตายเลยนะคะ
คือตรงนั้นคุณผู้ชมถ้าอนาโตมี่เลยนะ
นั้นมีซี่โครงมีปอดและหัวใจอยู่รวมกันค่ะ
เข้าไปสามครั้งจุกรุ่นน้องฟุบลงไปเลย
คือสองคนแรกไม่เป็นอะไรแต่เด็กคนนี้ไม่ไหว
ใช่รุ่นพี่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลแจ้งเลยว่ามีการกระทบกระเทือนอวัยวะภายใน
ทำให้สมองขาดออกซิเจนนานสมองบวมและอาการสาหัสค่ะ
ฝ่ายสืบสวนออกติดตามเด็กที่อยู่ในที่เกิดเหตุในในเหตุการณ์เนี่ยมาสอบปากคำด้วย
ก็มีมสามที่เป็นคนอยากได้เลสมหกที่เป็นคนจะให้เลส

นี่ไง เพื่อนเพื่อนเพื่อนของมหก
กราสถาปนาร้อยห้าปี

ใช่อันนี้คือเลสข้อมือของรุ่นพี่ที่ด้านในเนี่ยจะมีการสลักชื่อของแต่ละคนเอาไว้
น้องกลุ่มม๓เนี่ยเรียนรุ่นหนึ่งร้อยแปดแต่อยากได้เลสของรุ่นหนึ่งร้อย

มันก็เหมือนเป็นการสืบทอดต่อกันว่าอยู่แก๊งนี้นะอยู่กลุ่มนี้นะ
อยากได้ก็ต้องมาเตะสารสัมพันธ์กันหน่อย
คนเดียวที่ก่อเหตุและมามอบตัวค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจสาหัสนะคะ

ผู้กำกับการสพนครชัยศรีเขาเล่าเพิ่มเติมนะว่า

ว่ามีชายสี่คนขับขี่รถจักรยานยนต์มาถีบรถจนล้ม
แล้วก็รุมทำร้ายเด็กมสามจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจออกไปสืบสวนหาข้อเท็จจริงในประเด็นนี้แล้ว
อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายกัน
เรื่องก็คือว่าเขานัดกันมา
แล้วเขาตกลงกันว่าเขาอยากแลกเลส

พี่ยื่นเงื่อนไขไปว่าต้องเตะสารสัมพันธ์ถึงจะให้เลสได้

แล้วมันเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะฉะนั้นข้อหาร่วมกันทำร้ายเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้น
เพราะมันเป็นการก่อเหตุแบบตัวต่อตัว
แต่ก็จะต้องมีการสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามความจริงทั้งหมดอีกที
เพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ซึ่งรุ่นพี่มหกที่ก่อเหตุเนี่ยพอสอบสวนเสร็จตามขั้นตอน
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปขออนุญาตสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
ควบคุมตัวไปส่งยังสถานพินิษฐ์ต่อไป
แต่ว่าตอนแรกเหมือนจะมีกลุ่มรุ่นพี่มหกนะเหมือนแบบเป็นการกุเรื่องขึ้นมา
ว่าถูกทำร้ายร่างกายเพราะตัวเองกลัวว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายผิด
ก็เลยบอกว่าไม่อยากที่จะให้โดนแค่คนเดียว
เพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์คุณถือว่ามีส่วนรู้เห็นด้วย
แล้วคุณก็กุเรื่องโกหกออกมาตอนแรกอีก

สุดท้ายแล้วก็ต้องช่วยกันนะฮะโรงเรียนเองก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตาด้วย
อยากให้เด็กมีธรรมเนียมอะไรแปลกแบบนี้นะ
เพราะไม่รู้น้องเขาจะสามารถฟื้นคืนกลับมาได้เป็นปกติหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
คือสมองบวมขาดออกซิเจนนี่มันเรื่องใหญ่จริงนะคะ